สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
ค่ะทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะก็หลังเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
ส่วนวันศุกร์ก็แน่นอนหกโมงเย็น
หลังเคารพทงชาติก็สามารถที่จะไลน์มาได้นะคะ

ทำไมต้องทำเสียงประดิษฐ์ประดอยขนาดนั้น

กับครอบครัวของคุณโกโก้นิรุน
ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของคุณมาริโอ
นะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยแกเสียชีวิตกระทันหันนะครับ
คือจากกรณีกระแสข่าว

อดีตผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มชื่อดังมาริโอมาวเลอร์นะครับ
ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันหลังจากที่มีอาการหายใจไม่ออก
หลังจากนั้นนะครับครอบครัวเองก็ได้มีการนำตัวนะครับส่งที่โรงพยาบาล
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับ
ล่าสุดทางเฟซบุ๊กของแพตตี้พิพัฒน์พงศ์
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณโกโก้นิรุนนะฮะได้มีการโพสต์ข้อความระบุเอาไว้นะครับว่า
เมื่อสักครู่นี้ได้รับโทรศัพท์จากรุ่นน้องบอกว่าแกเสียแล้ว
นึกว่ามันอำเล่นเลยพยายามติดต่อที่บ้านของแกเนี่ยนะฮะ

เช็คกับทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
แต่เปิดเผยข้อมูลอะไรมากไม่ได้ นะครับ
หลังจากนั้นก็มีการบอกว่าแกไปแล้วจริงหรือว่าพี่โก้
คุยกันล่าสุดนะครับเมื่อวันก่อนแกก็ยังดีอยู่เลย
กะว่าค่ำนี้จะโทรหานัดเจอกันไม่คิดว่าจะได้ไปเจอกับแกในรูปแบบนี้
หลับให้สบายนะพี่โก้เราเพื่อนกันตลอดไปรักเพื่อนเสมอนะครับ
หลังจากนั้นนะคุณป้าของคุณโกโก้นะครับก็ได้มีการแจ้งนะครับว่าคุณโกโก้นิรุนเนี่ย
เสียชีวิตเพราะว่ามีเรื่องของไขมันอุดตันที่หัวใจ
เนื่องจากชอบทานของมันเยอะนะฮะ
แล้วก็ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าเหนื่อย
เมื่อตอนเที่ยงตัวเองบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะฮะ
ก่อนที่จะมาเสียชีวิตในเวลาต่อมาเตือน คืออย่างนี้ไอ้หลอดหลอดเลือดหลอดเลือดในหัวใจเนี่ยนะฮะสมมุติว่าที่เขาบอกไขมันอุดตันในเส้น อาการเตือน
เป็นเหมือนเหมือนพลักมันก็จะไปติดอยู่ตาม ติดอยู่ในเส้นเลือด พอหนามากๆปุ๊บมันจะตีบ คือไขมันที่มันอยู่เส้นเลือดมันไหลเข้าไป ก็วิ่งไม่ได้

อ๋อ ลด ลดลด ก็ ละลายมันก็จะทำให้ไอ้เจ้าพลักพวกนี้มันยังอยู่นะ

แต่สาเหตุที่เสียชีวิตแบบนี้เรื่อยที่มีบ่อย
คือไขมันที่มันเกาะตามผนังเนี่ย

มันขึ้นนี่ไงแล้วมันก็ไปบล็อก

แขนขาก็เอามาพาดตามแขนขา

ออกกำลังกายก็คือจะทำให้ไขมันที่บริเวณเส้นเลือดทั้งหลาย

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว

โบสถ์พระกิตติคุณสมบูรณ์
อยู่ที่ธนบุรีนะคะก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะคะ
วันจันทร์ทำพิธีฝังศพแล้วนะคะ
ก็คือพรุ่งนี้จะมีพิธี นะครับ เป็นคริสต์
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ
คือคุณโกโก้นี่ก็เรียกว่าเป็นนักปั้นมือทองนะฮะ

ก็คือเป็นคนที่นำเอาคุณมาริโอคุณสายป่าน

ผมต้องขอโหสิด้วยเมื่อก่อนชอบแกล้งแกด้วย
ทำไม ว่า ทำไม ใส่วิกก็สิ ฉันนึกแล้ว ชอบอำเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ชอบอำ เขาพาดารามาออกรายการ
ใช่เวลาเขาพาบอกนะเราก็ไปอำเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วนางก็ไม่ค่อยพูดนะ นางเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ

ชอบน่ะแล้วเวลาเจอพวกปากดีอย่างเรา
จัดผู้นักปั้นหลายคน นักปั้นหลายคนที่ไปแย่งแย่ง มาริโอ แย่งกันไปแย่งกันมามีปัญหากับคุณเอสุภาชัยก็เคยมีนู่นนี่นั่นนะฮะ หลังสุดก็คือยังเป็นสายป่านอยู่
โก้ด้วยคุณแม่มาสวยมากค่ะ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ฝนตกเยอะมากเลยที่ไทยรัฐนี่ก็ตกค่ะท่านผู้ชม

ไทยรัฐตกเดี๋ยวจะไปตกรังสิตแล้ว
ใช่เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นการแก้กฎหมายเพิ่มโทษเรือโดยสาร
คือนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์นะฮะ
นตรีว่าการคมนาคมเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเปิดเผยนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่าจากกรณีเกิดอุบัติเหตุเรือร่มนะฮะในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับบริเวณหน้าวัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ยจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนั้น
ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้กรมเจ้าท่าสืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็หาประการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
และจะพิจารณาแก้กฎหมายการเดินเรือให้เข้มงวดรัดกลุ่มมากขึ้น
เพื่อสร้างความกระตือรือล้นนะฮะรวมถึงความรับผิดชอบแก่ผู้ประกอบการและผู้ควบคุมเรือ
จากปัจจุบันนะครับมีบทลงโทษจำคุกเพียงหกเดือน

ถูกต้องถือว่าบทลงโทษเนี่ยน้อยเกินไปนะครับก็ต้องมีการแบบว่า
เอาจริงเอาจังมากขึ้นแล้วก็จะแก้กฎหมายให้มีความผิดมากขึ้น

โอเคนะฮะก็เอางี้นะเป็นกำลังใจ

ก็ถ้ามันอยู่กฎหมายมีอยู่แล้ว
ทำไมพี่หนุ่มใส่นาฬิกาสองแขน

นี่คือจับไอ้จังหวะการเต้นของหัวใจ

เดินกี่ก้งกี่ก้าวอะไรอย่างนี้ส่วนอันนี้ก็คือใส่หนุ่มแล้วฮะ

เพราะว่าบางทีหนุ่มมีอาการไอ้

เหมือนกระแสไฟฟ้าที่หัวใจมันรัดวงจร

คุณพระอูลก็เป็น ต้องออกกำลัง ปึ๊กแล้วก็บึ๊บ บึ๊บหายไปอย่างเงี้ย

ไม่หายไป เลยสิ ก็ได้มีการคุยคุณหมอคุณหมอก็ ไม่ ไม่ไม่
บอกว่าอ๋อไอ้โรคนี้ไม่ได้ทำให้หัวใจวาย

แต่จะทำให้ ใจเต้นแรง เธอก็ไปทำให้มัน balance ใช่ไม่

หยุดไปแล้วก็หายขึ้นมาใหม่

ใช่แวบหายไปเป็น หัวใจรั่วไหม เหรอหัวใจรั่วป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข่าวดิฉันนี่

เอออีกอันหนึ่งวันนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็น
เรื่องขำมากเมื่อวานนี้คุณมาเวลาตี
สี่ ถูกไหมฮะแล้วก็ถูกไล่กลับบ้านไป

ถูกไล่กลับบ้านไปเพราะมาผิดวัน

ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีงาสวยงาม

ไม่ใช่คิวของมดดำ เวรกรรมมันตาม

เพราะดิฉันเนี่ยไปสลับคิวเขาไง

แต่เพราะเอิญมีงานหลวงมาทันที

ก็เลยขอสลับหนี้ก็ให้มดดำมาสลับหนี้นี่
งง ฉันยังงงเลย

มีไลน์ถามว่าแองจี้ใส่ที่คาดผมอะไรเป็นฟู
คือเลิกกินของมันของทอดของอะไรก็แล้วแต่
นะครับรวมถึงเรื่องหัวใจก็ต้องไปเดินสายพาน คือไขมัน
แต่บางคนบางร่างกายบางคนเผาผลาญ มันก็เป็นได้บางคนเฮ้ยกินเหมือนกันทำไมเขาไม่เป็นมันอยู่ที่ร่างกายเรา ที่สำคัญที่สุดมันเป็นกรรมพันธุ์ มัน อ๋อเหรอ
เป็นกรรมพันธุ์ด้วยคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเส้นเลือดเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
นะฮะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือญาติกตูครับ

ผมเนี่ยนะฮะไม่ คอเลสเตอรอลขึ้นตาก็จะเป็นสีเทาในวงกลมสีเทาอยู่ที่ตา อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องกินยาไปตลอดชีวิต เหลือง คุณเคยบอกฉัน

มันก็จะขึ้นมาใหม่ เพราะ มันคือ คือร่างกายมันผลิตมาเป็นแบบนี้แล้วเป็น กรรมพันธุ์แต่ก็ไม่ เพิ่มละ ใช่ไหม กรรมพันธุ์อืม
ร่างกายคุณไม่เผาผลาญไขมันตัวนี้ส่งให้ไปเป็นคอเลสเตอรอลนี้
ต้องศึกษาให้ดีนะครับหลายท่านนะฮะ

การล่าสุดเลยวันนี้เลยนะคะนักศึกษาสาวมเกษตรเนี่ยนะคะ
เจอแก๊งมิจฉาชีพจี้บนรถตู้โดยสารเป็นเรื่องที่แบบมันทำกันอย่างเนียนมาก
รถตู้โดยสารนี่แหละพี่ที่เขาวิ่งกัน นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ เขายืนยืนเข้าคิว
ในเฟซบุ๊คของน้องเพลเนี่ยนะคะก็โพสต์ข้อความว่ามาใช้บริการรถตู้โดยสาร
วิ่งสายเส้นมีนบุรีรามอินทาถึงห้างสรรพสินค้าดังย่านงามวงศ์วาน

แต่มันมีที่ว่างเว้นไว้อยู่ตรงข้างหลังสุด

แล้วไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเป็นผู้ชายเหมือนกันก็เข้ามานั่งเบียดเลย

นั่งไปสักพักนึงมันก็บอกว่า
ในเฟซบุ๊คเขาบอกเอาโทรศัพท์มามีตังค์ไหม

ถีบเบาะข้างหน้าเป็นสัญญาณให้รู้ว่าแล้วพูดเสียงดัง

ไม่มีคนข้างหน้าหันมามองทีเดียวแล้วก็หันกลับไป
ส่วนคนหน้าก่อนหน้านั้นที่อยู่เบาะหน้าก็ฟังเพลง
ใส่หูฟังดูเล่นเกมไปไม่มีใครดูเธอเลย
จนกระทั่งมาถึงที่เกือบถึงเกษตรนะฮะเกือบถึงเกษตร
คนขับรถตู้ก็มองมาข้างหลังถามว่าป้ายนี้มีใครลงไหม
แล้วมองมาเห็นหน้าหนูแล้วก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า

ไม่จอดที่ป้ายรถแกพุ่งเข้าไปจอดที่หน้ากรมทหาร
จากนั้นไอ้คนร้ายหกคนพี่
ลงไปหมดเลยวิ่งลงไปหมดเลย
คนร้ายมันล้อมเลยมันล้อมเลยเพื่อจะเอาเพื่อจะเอาทรัพย์
มันเอาเอาหมดโทรศัพท์แล้วก็ให้เปิดกระเป๋าตังค์ให้ดู

เจอผู้ชายที่นั่งประกบข้างหน้าด้านข้างหรือเปล่า
เจอเธออย่างนี้คือมันดักเป็นหลุมพลางไว้เลยนะ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่รถตู้นะ
ที่เขาเห็นความผิดปกติเขามองมาที่กระจกหลังแล้วเขาบอกว่า
มันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้พี่รถตู้เขาบอกแล้วเขาก็
ไม่ใช่ตัวเขาเนี่ยเคยเห็นเขาก็เลยเอกใจ

แล้วที่เขารู้สึกว่า เตะนี่ก็ทหารลงไปก็ทหารก็ใส่ให้

คือบางทีอาจจะไม่ทันดูบางคนนะมัวแต่ใส่หูฟังอะไรมา

คนเลยเหรอ เออคือมันประกบข้างหน้าและข้างหน้าอีกเพราะเพราะไม่งั้นเนี่ย
เขาขอความช่วยเหลือคนข้างหน้านี่อาจจะได้ด้วยนี่ไงฮะ
ก็เลยส่งข่าวนี้มานะฮะเตือนใจเตือนภัยพวกเรา
ที่เราก็ต้องใช้รถตู้มีคนที่มีโอกาสใช้รถตู้เยอะมากคุณค่ะ
แล้วก็จะได้ป้องกันแล้วก็ควรจะเป็นหูเป็นตาให้กันและกัน

จะได้เห็นว่าใครเป็นอันตรายก็สะกิดคนขับหรือดูให้ดูอะไรอย่างนี้
ไปจอดตรงตำรวจเลยอะไรแบบนี้
น่ากลัวมากนะพี่
เป็นผู้ชายแบบรุ่มแล้วมีมีดด้วย
ก็แน่นี่สิก็นี่สิ เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะ

แล้วมันรถตู้มันก็เยอะแยะนะไม่รู้กี่สายต่อกี่สายนะพี่

โอ้โหแท็กซี่มีตังค์เจ็ดร้อยมันยังฆ่าเลย

เรื่องเครื่องสำอางดีกว่าซึ่งน่ายินดีมากเลยทีเดียวนะคะ
อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ

ผลักดันอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะฮะ

ซึ่งอยากจะให้ไปเป็นอันดับหนึ่งเลยของเอเชียนะฮะ
ด้านมูลค่ามากมูลค่าการค้าในปีหกสิบนี่เลยเนี่ย
ในปัจจุบันนี้เราอยู่ในอันดับที่สามนะ

ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสอง
โดยเราจะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญของฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่น
ในการที่จะสร้างภาพลักษณ์อุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยเนี่ย
ให้เป็นที่เชื่อถือในระดับโลกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
จากนั้นเราก็จะส่งเสริมนะการเกิดสร้างแบรนด์ที่เป็นของไทย
เพื่อจะส่งออกมากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก
ต้องบอกอย่างนี้นะเครื่องสำอางที่ผลิตในไทยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง
แต่คนไทยไม่เก่งเรื่องการทำยี่ห้อให้เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ

ตอนนี้เนี่ยเวลามันทำ marketing เนี่ยสิมันจะไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไง
จึงต้องร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
มาช่วยกันผลักดันภาพลักษณ์ของตัวสินค้าก่อน
จากนั้นก็จึงจะช่วยในเรื่องของผู้ประกอบการให้เข้มแข็ง
แล้วก็สร้างแบรนด์ไปสู่สากลได้
คุณรู้ไหมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องการมากๆเนี่ยนะคือมีผู้ประกอบการทั้งหมดสามร้อยราย
ร่วมกันยกระดับอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
ทั้งนี้ประเทศไทยเรากำลังจะพยายามแก้จุดอ่อน
อันดับแรกเลยคือหนึ่งนะฮะปัญหาด้านนวัตกรรม
อันที่สองด้านมาตรฐาน
ส่วนอันที่สามเนี่ยด้านภาพลักษณ์แล้วก็การสร้างตราสินค้า
และอันสุดท้ายอันที่สี่คือด้านบรรจุภัณฑ์
โดยเราจะมุ่งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการพัฒนา นวัตกรรมเนี่ยโดยร่วมกับคลัสเตอร์
ซึ่งจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องสำอางแล้วก็อุตสาหกรรมต่อเนื่อง

ประกวดสุดยอดผลิตภัณฑ์นะเพื่อที่จะมาแข่งขันกันว่าใครจะเป็นสุดยอด
เพราะคุณรู้ไหมตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยนะมีมูลค่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะที่
ในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกเนี่ยรวมแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน บาทต่อปี โอ้โห
เอางี้แบ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ขายอยู่ในเมืองไทยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นล้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่ส่งออกไปเนี่ยนะก็คือ เก้าหมื่นล้าน
มีอย่างเช่น เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่สปานะพี่

แต่ไม่รู้ว่าผมรู้อย่างหนึ่งผมมั่นใจว่าผู้หญิงเนี่ยนะ
สิ่งที่ต้องใช้เลยนี่คือดินสอเขียนคิ้ว
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนไม่เขียนคิ้วเลยอะ ใช่
เขียนเขียนบางคนนี่นะ บางคนนี่นะ เอาไอ้เนี่ยช้อนอะปะแล้วก็วาดตามช้อน
โค้งช้อนเหรอ ให้มันโค้งตามนี้
บางทีเห็นเนี่ย คิดว่าปลิง คือแบบ คือคือมันเข้ากับหน้าเขานะ
แต่บางทีแบบผมว่ามันก็ดำเกินไปนะ

ไม่คืออย่างนี้คนที่มันไม่มีคิวก็พยายามที่จะทำ
แล้วมันก็จะเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่จะมาช่วยเหลือทำให้คิ้วของตัวเองเนี่ยแบบว่าเข้มขึ้น
ตอนนี้เวลามันทำเนี่ยมันทำแบบว่าไม่มีกูก็ทำให้มีมีจนมากเกินไป
คนที่แบบว่าเห็นก็คงจะตกใจแต่ว่าตัวเขาเองเขามีความว่าฉันมีแล้วฉันสวย
บางคนมือไม่แม่นนะพี่หัวท้ายแปลกเหมือนปิงเดินตามกัน
แต่จริงนะเคยมีนะคนเอาช้อนไต่อย่างนี้แล้วก็วาด
นี่เรื่องจริงสมัยก่อนเขาเอาที่ที่เจาะที่ที่วรองแก้ว สีจันทร์สีจันทร์ ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ยังคิดกันอยู่เลยเหรอ ไม่ไม่มันชื่อง่ายมากเลยอะค่ะ อยู่ๆเออ อะไรอะ
บริษัทเขาอยู่ตรง คลองประปาตรงพระรามหก
เลยนี่นะไปคุมในส่วนของ
เอเชียนะในฮ่องกงนี่เป็นอันดับหนึ่ง

ในในเกาหลี

ที่ผลิตเครื่องสำอางชั้นเลิศทั้งหมดเนี่ย

คุณภาพอยู่ที่ว่าคุณต้องการคุณภาพแบบไหน

คุณต้องการเท่ากับชาแนลดีออร์อะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าสิ่งเดียวที่เกาหลีเขาชนะเกาหลีใต้เขาชนะเรา

รัฐบาลเขาสนับสนุน พุชแบบสุดฤทธิ์ อ๋อ

ส่งมาอำผมใหญ่เลยเรื่อง นาฬิกงนาฬิกาเนี่ยอ้าวเหรอ

ช่วงหน้าคุณหนุ่มช่วยเล่าเรื่องแรดพิษหน่อย

เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูสาเหตุ
ทำไมแอนเจลิน่าโจลี่ถึงหย่าแบรดพิต
คุณหนุ่มมีรายละเอียดเพราะไปที่บ้านแบรดพิตต์มา ใช่ไหมเหมือนคนนี้ใช่ไหมคู่นี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ใช่
สนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า
ที ใหม่ ยาสีฟันซิ
เทม่า Advanced Charcoal ช่วยลดคราบพลัก
ว่ามาสิครับคุณเพื่อนแบรด

ส่งทนายฟ้องหย่าด้วยเหตุผลเข้ากันไม่ได้
กลายเป็นข่าวช็อกวงการฮอลลีวูดไป
เมื่อเช้านี้คุณเหมียวก็มีการวิเคราะห์

นอนอยู่ใต้เตียงแบทพิษเลยนะฮะ
เขาบอกอย่างนี้เมื่อวันนี้เนี่ยนะฮะ
แมทพิษเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาแถลงการ

แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต

ผมจึงอยากขอความเห็นใจจากสื่อ

ที่พวกเขาสมควรได้รับในช่วงเวลาที่ท้าทายเช่นนี้ด้วย
และพระเอกดังนะครับก็ได้กล่าวนะครับบอกว่า
ผมเองก็เพิ่งจะรู้ล่วงหน้าแค่วันเดียว
จะยื่นฟ้องหย่าแบบสายฟ้าแรบแบบนี้นะครับ
ด้วยเหตุผลที่ระบุในเอกสารว่า
มีความแตกต่างที่ไม่สามารถปรับให้เข้ากันได้
ก็มีการเปิดเผยครับคุณผู้ชมครับบอกว่า
นักแสดงสาวกำลังดำเนินขั้นตอนการหย่าล้าง

จะไม่ให้สัมภาษณ์หรือว่ารายละเอียดใด

เนื่องจากไม่ต้องการให้เรื่องหย่าร้างเนี่ยนะครับ
กระทบจิตใจต่อสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆของเธอนะครับ

ดูแลลูกทั้งหกคนและให้ฝ่ายชายเนี่ย

พร้อมทั้งจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้กับลูกของเธอด้วย

อีกทั้งเขายังมีพฤติกรรมดื่มเหล้า

และมีปัญหาเรื่องอารมณ์โกรธนะครับ
แล้วก็ได้มีการแต่งงานกันตามกฎหมายเมื่อปี สองพันสิบ

แล้วก็ได้ขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงทั้งหมดนะครับสามคน
แล้วก็เป็นเรื่องเนื้อเชื้อไขของเขาเนี่ยสามคนนะฮะ
ก็ไม่รู้ยังไงก็เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะว่า
ชอบแบบเหมือนกับติดสุราแล้วก็เสพกัญชา
เพราะเขาเอาสิทธิ์ลูกไปเลี้ยงหมดเลยแล้วก็ไม่

แต่ถ้าเกิดว่าให้เอาลูกไปอยู่ด้วยคงไม่ได้

ต้องมีหลักฐานถึงจะกล้าฟ้องขนาดนี้
ก็นั่นไงแล้วแมทพิษก็บอกว่าเพิ่งจะรู้แค่วันเดียวเอง

ก็เหมือนกับว่ารู้ก่อนประชาชนวันเดียว

งอยู่นี่ไงงงงเลยงง
นี่ตัวนี้ผอมมากมันหัวกระโหลกเลยอะ

แต่เธอก็เซ็กซี่อะผมก็ชอบ

คนนี้ที่มียอดไอจีตามแบบเยอะแยะเพิ่งโดนแซงไปนะฮะ
พระเอกรักใสหัวใจสี

ต้นสังกัดแจงมาแจงว่าดังนี้นะฮะ

หลังจากคบกันสามโอ้โหวันที่คบกันก็

ลิคอปเตอร์นู่นนี่นั่นสามก็ที่ทอทอ โลกิพบรักใหม่แล้วกับดาราหนุ่มจากเกาหลี โลกิ

ดังมากหล่อสวยสวย

อยู่ในนั้นด้วยก็เลยเอาไปลือ

หนึ่งในห้านี่ก็คือ พ่อคนนี้ เออก็จริงๆแล้วไม่ได้รู้เรื่องเลยทั้งคู่ไม่เกี่ยวเป็นคอลัมน์ที่ แต่ มินโฮเขาก็หล่อนะ
เขาตั้งขึ้นมา ไม่มีไม่มีอะไรทั้ง นั้นนะฮะ ตกลงไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะเออ

มันเป็นโคมลอยระดับอินเตอร์เลยครับ

เฟิร์มนะฮะข่าวนี้มั่วคือลือกันไปลือกันไปบวก

ตอนนี้เกาหลีที่ไปเล่นที่เมืองนอกเนี่ย

เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาจบนะ

ของพี่ยุงกงยู กงยูโอเคกงยูโอเค ไม่ต้อง

กงยูหล่อมากนั่นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ

พี่ม้าลองเอาเรื่องบิ๊กมาดูสิพี่ดูในนี้ได้

แต่อันนี้เมืองไทยของแท้ค่ะ

เอาอย่างนี้หลังจากที่เขาเนี่ยได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันสองคน

แต่เราก็ไม่ คุณมาร์คครับกรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ของกู ไม่มี ของคุณนะฮะของคุณเสียงนี้เสียงของคุณครับ

อย่ามา ไม่ซื้อไม่ซื้อจริงแพงจริง
ไม่ไหวซื้อไม่ไหว รอรอรอวันนี้ พรุ่งนี้ปุ๊บวางอยู่นะ

ใครจะให้เฮียชิวเหรอ โอ้ยกระจอก ไปว่าเขาเอา

นี่นะคะคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
เขาก็ไปเที่ยวมาแล้วทุกคนก็เลยทักบอกว่า
อุ๊ยเราอ้วนขึ้นไอ้ทำไมชอบทักแบบนี้ฉันไม่เข้าใจ
พี่หมากเขาเลยบอกว่าก็แบบปล่อยตัวสุดฤทธิ
ผมไปเที่ยวผมมีความสุขผม ก็กินกระหน่ำ summer sale แต่ว่ากินเออ
ไม่ต้องห่วงครับพอกลับมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะผอมเหมือนเดิม

เราสองคนมีอารมณ์มีความสุขและลา
เข้าใจคำนี้ไหมก็กินกินกินกินเหมือนดิฉันเนี่ยเวลาฉันไปอย่างนี้ฉันก็กิน
นะมันก็มีความสุขนู่นนี่นั่นต่างนานา
อะพอกลับมาร่างกายฟิตเหมือนเดิมเพราะอะไร
พอเข้าไปฟิตติ้งละครเรื่องใหม่นะฮะคมแฝก
ใช่ รูปร่างก็กลับมาเหมือนเดิม
เพราะเขาสองคนกำลังจะมีผลงานออกมาให้ประชาชนได้เห็นกันเลย
มาเล่นกันคู่กันเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องเลยนะ
เนี่ยบอกว่าอ้าวนี่ส่วนอีกประเด็นนึงล่ะถามหน่อยได้ไหม
เรื่องของพี่แพร่พี่แพร่นี่ก็คือผู้จัดการหนุ่มของเขาอะนะ
ก็บอกว่าที่หลายคนจับจ้องฝ่ายชายจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้
แต่ไร้เงาสาวคิมไม่ได้ไปร่วมงานด้วย
อันนี้จะเป็นการตอกย้ำกระแสเกาเหลาว่าผู้จัดเนี่ยไม่ชอบคิมจริงหรือเปล่า
ผู้จัดการผู้จัดการไม่ชอบกินจริงหรือเปล่า

กับพี่แพร่เนี่ยเรานัดกันไว้ก่อนไปรวมตัวกับเด็กที่บ้าน
ยซื้อของขวัญวันเกิดให้อืม
วันนั้นคิมไม่ได้ไปใช่
ที่คิมไม่ไปเพราะเขามีข่าวไม่ถูกกันหรือเปล่า

วันนั้นผมเองก็เกือบไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะ โมโห
มีงานส่วนน้องก็น่าจะมีงานเช่นกัน

โอเคนะฮะ อ้าวก่อนจะไปพัก

เรื่องความสวยความงามมาฝากสาวนะคะ

แผ่นมาร์คหน้ายอดฮิตที่ขายดีในประเทศญี่ปุ่น
เชิญชวนสาวมาลองสูตรใหม่ล่าสุด
และบำรุงดูแลผิวอย่างเร่งด่วนโดดเด่น

พร้อมปรับสภาพผิวให้ดูเนียนละเอียด

จากพลังคุณค่าสารสกัดข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นนานาชนิดค่ะ
เทคโนโลยีอันทันสมัย
ที่ออกแบบแผ่นมาร์ครุ่นนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ

แล้วก็รูปทรงของแผ่นมาร์คให้เหมาะสมกับผู้หญิงเอเชีย
สำหรับที่จะโอบอุ้มผิวได้เป็นอย่างดี
แผ่นมาสผลิตจากเส้นใยคอตตอน
มีความเนียนนุ่มแนบสนิทไปกับผิว
ปราศจากน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์
โยนต่อผิวแม้ผิวบอบบางและแพ้ง่าย

นอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมให้คุณร่วมสนุกกันนะครับ
เพียงซื้อมาสลูลูลุนนะฮะที่เข้าร่วม สิบ รายการนะครับ ครบทุก ร้อย บาท
แล้วนำใบเสร็จนะฮะไปกรอกลงทะเบียนในเว็บไซต์
รับสิทธิ์นะฮะหนึ่งสิทธิ์นะครับเพื่อลุ้นชิงตัวเครื่องบินไปกลับโตเกียว
และรางวัลอื่นอีกรวมมูลค่านะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะฮะถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ

หรือติดตามข่าวสารแบรนด์นะครับและกิจกรรมต่างๆนะครับได้ที่ Facebook นะครับ

ชื่อจำง่ายนะสินค้าแบบนี้จะดัง
โอเคช่วงหน้ามีอะไรแพทย์ยังไม่แต่ง
แพตตี้ไม่ใช่ แต่เป็นแพตตี้นะไม่ใช่แพทย์นภานะแพตตี้ยังไม่แต่งแดน

เควิ่งไปห้องน้ำมาเมื่อกี้นี้ ใช่ นะครับทันเก่งมาก อยู่ชั้นสอง
มาข่าวแพตตี้นะครับกับคุณแดนวรเวทนะครับบอกว่า

น้องแพตตี้อังสุมารินนะฮะยังไม่มีแพลนวิวาหลังแดนนุรเวศนะครับ
บอกเรื่องงานแต่งงานให้รอก่อนนะครับ
เผยรอนะฮะรอได้ไม่ได้รีบนะฮะ
บอกยังไม่ได้คุยเรื่องแต่งเลยนะครับ
หนุ่มแดนเนี่ยค่อยสัมภาษณ์เรื่องแต่งงานกับหวานใจนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลย

แล้วก็หลายอย่างก็ต้องรอให้พร้อมก่อน

ก็รอก่อนแล้วกันนะช่วงนี้ขอทำงานได้เต็มที่
ส่วนน้องแพทย์เองนะแพตตี้ก็บอกว่า
เรื่องแต่งงานเนี่ยรอได้ไม่ได้รีบอะไรนะครับ
เพราะว่าเธอเองตอนนี้ก็ขอทำงานก่อน
อีกอย่างก็คือยังคิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่เลย
คือเรายังไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานกันด้วยนะครับ
และก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องแต่งกันตอนอายุเท่าไหร่

แต่ว่าล่าสุดทั้งสองคนก็ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นกันมา
แล้วก็บอกว่าคนหนึ่งก็ไปเที่ยวอีกคนนึงก็ไปเหมือนกับไปไป
ไปเหมือนกับไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
คุณแดนก็ชอบ ไปเที่ยวต่างประเทศนี้นะนอนยังไงอะ

ก็ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็จะจูงมือกันไปเที่ยวยุโรป
เออ ไอ้ไปยุโรปนอนกันยังไง
แยกกันคนหนึ่งนอนปารีสอีกคนนึงนอนอังกฤษ

จะไม่ใช้เงินแล้วเขาจะใช้เป็นบัตรอย่างเดียว

ใช่ไหมคือเขาจะไม่ใช้เงินเลยนะไม่เอาเงินเลยใช้แต่บัตรลูกรูดหรืออะไรก็อย่างแล้วทุกอย่าง
แล้วตอนที่เธอไปกับผู้หญิงดาราต่างประเทศเธอนอนยังไง
ฮะ ไม่มีผมไม่เคยไป
ไปถ่ายละครก็ต้องจับคู่กันนอนกับเพศเดียวกันพี่ม้า

แยกกันอะเพราะว่าเสียดายมาก

จะไม่ทำแบบนี้ต้องแต่งก่อนแล้วถึงท้องด้วย

ยิปซียังไง โบราณยิปโซยิปซีนี่ขึ้นขึ้น
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ทัน
นี่ข่าวนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วนะ
จน สรุปมันยังไงสรุปมันยังไง

ผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นความจริงอะไรเลย
เมาส์กันเล่นอีเมาส์กันแรงขนาดนี้เลยเนี่ยนะ

ไม่มีอะไรอย่าไปคิดอะไรมาก ก็ไม่ได้ใส่ใจแต่จริงๆแล้วก็ แต่เราไม่ดังคนก็เลย
แค่นี้จบเลยนะพอแล้วนะ ไม่อ่านแล้วนะยี่สิบโฟยี่สิบสี่เบื่อแล้วสองรอบแล้ว สำหรับคุณผู้ชมตอนนี้กลับบ้านกันอยู่อยู่บนรถนะฮะ ดูทางทาง ฝนตกทั่วกรุงเทพ
รัฐอยู่แล้วก็บอกฝนตกหนักมากนะเพราะฉะนั้น

ตกลงมีนะ มีข่าวใหญ่ค่ะ มีข่าวใหญ่

คุณมดดำมาแล้วพรุ่งนี้ดู พรุ่งนี้มดดำมา พรุ่งนี้เช้าก็คือดิฉัน พรุ่งนี้เช้าคือดิฉัน ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อะโอเค สวัสดีครับ